คนก็ถามเคสนี้เหมือนกันนะว่าโอ้โหเคสความเชื่อศัยศาสตร์นี่หมอปลาไม่มาเหรอ
หมอปลาไม่มาหมอปลามาเคสนี้
หมอปลาอยู่ท่าวุ้งลบบุรีนะเพราะว่ามีคนเขาร้องมาบอกว่าหมอปลาช่วยหน่อย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าถูกผู้ใหญ่บ้านอะหักเงินค่าตำแหน่งของเขา
เข้าส่วนตัวบอกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโดนสองคนหักไปตั้งเกือบสองหมื่น
และไหนจะมีเรื่องประเด็นเอาไปแอบเอาบัตรประชาชนของชาวบ้าน
ล่ารายชื่อปลอมแปลงเอกสารอะไรจนเขาออกมาวุ่นวายร้องเรียนกัน
เนี่ยวันนี้หมอปลาบอกไปเอาลงพื้นที่เลยไปพร้อมกับทนายภัยศาล

ไปพื้นที่ว่าการอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรีนะคะ

ไปหมดแหละทั้งเซตเลย

คุณเก๋เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลมุจริน

เธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อสุรีรัฐ

เพราะเธอไม่ยอมให้ผู้ใหญ่บ้านหักเงินค่าตำแหน่ง
ขนาดไม่ยอมยังโดนหักไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
เมษายนปีหกศูนย์ค่าตอบแทนเดือนละห้าพัน
ทีนี้พฤษภาคมปีเดียวกันเธอต้องได้ค่าตอบแทนหมื่นนึง

แทนที่จะได้หนึ่งหมื่นเธอได้เจ็ดพันห้าร้อยบาท

พอมีนาคมปีหกหนึ่งเธอร้องเรียนไปยังกำนันตำบลมุจรินให้ช่วยตรวจสอบ
พิสูจน์เป็นปีกว่าจะได้เงินเดือนละห้าพันบาทกลับมา
สรุปแล้วเนี่ยพอไปไล่ย้อนดูเธอโดนหักไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
แล้วเธอก็โดนผู้ใหญ่บ้านยื่นหนังสือปลดออกจากตำแหน่ง

มีการล่ารายชื่อชาวบ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนมายืนยัน

เอาบัตรประชาชนชาวบ้านและลายนิ้วมือมาปลอมแปลงเอกสาร
อ้างไปขึ้นทะเบียนเกษตรกร
พออำเภอตรวจสอบก็ปรากฏว่าไม่มีความผิด

ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่เหมือนเดิม
ไม่มีการตรวจสอบไม่มีการลงโทษทางอาญาหรือวินัยหรืออะไร
แล้วเธอก็ยังไม่ได้เงินที่ถูกหักคืนไปเลย
เธอบอกว่าเธอเคยช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้หาเสียงด้วย

นอกจากคุณเก๋ยังมีคุณพาค่ะอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน
โดนหักเงินเหมือนกันคนที่โดนไปเนี่ยสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท
ก็โดนหักเดือนละสองพันห้าเดือนละห้าพันบ้าง
พอออกมาเคลื่อนไหวเธอบอกเธอก็ถูกกลั่นแกล้งจนต้องลาออก
เพราะว่าโดนล่ารายชื่อเหมือนกันเลย

เพราะว่าพี่ต้องไปค้าขายอยู่ต่างจังหวัด
เขาก็เลยบอกว่าไม่ไม่เอา

เขาไม่คืนเราก็ต้องมาดำเนินเรื่องแบบนี้

ใช่เราลาออกเองเพราะรำคาญแล้วไงว่าเขา

สงสารน้องมันน้องมันก็แม่เลี้ยงเดี่ยวสามคน

ให้ตรวจสอบอะกำนันบอกว่าก็รู้เรื่อง

รถที่ทะเลาะกันด้วยนะคะ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิพูดจาดีๆหน่อย อย่ามา
ท้าทายอะไรอย่างเงี้ย ใครไม่ท้าทายมึง ห้าม มาพูดมึงได้ยังไงอะ ไม่ใช่มาพูดมึงได้ยังไง มานี่ลงมาดิ อ้าวแล้วทำไมจะพูดไม่ได้อะบ้าเปล่า อย่าอย่าอย่าอย่ามาทำนิสัยอย่างงี้ไม่ใช่ ไปทำที่อื่นไปมึงก็อย่ามาทำนิสัยอย่างนี้ ทำไมจะพูดไม่ได้แต่คำว่ามึงกลัวพูดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายพ่อ อ่าเดี๋ยวกูแจ้งความมึงให้มึงกูเนี่ย ทะเลาะกัน

บ้านกับบนบ้านอะ นี่ผู้ใหญ่ใส่กำนันเลยเหรอ
ผู้ใหญ่ใส่กำนันค่ะ หมอปลากับทนายไพศาลก็เลย โอ้โหตายแล้ว
พาทุกคนไปพบกับว่าที่ร้อยตรีอดีศักดิ์วิโสรำในอำเภอท่าวุ้งนะคะ
คือท่านก็บอกว่าอ๋อเพิ่งย้ายมารับตำแหน่ง
แต่จากเรื่องนี้เท่าที่รู้มาเนี่ยมีบทลงโทษไปแล้วนะ
เดี๋ยวขอตรวจสอบใหม่อีกรอบนึงละกัน ทีนี้ปรากฏว่า
จะเปิดศึกอีกคู่แล้วพี่อุ๋ย จังหวะคุยกันเอ้า ทำไมฮะ
ทนายภัยศาลจะตีกับนายอำเภอท่าวุ้งซะอย่างนั้นนะคะ ทำไมอะ
ผมพยายามจะบอกท่านในฐานะกฎหมายว่าเราสมมุติว่าระเบียบราชการเนี่ย
ประเทศไทยเนี่ยชาวบ้านเขาโดนถ้าเป็นแค่ผู้ช่วยสองคน
ผมอาจจะฟังได้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่มันมีชาวบ้านมันมีกำนัน
กำนันเนี่ยเป็นสายผู้บังคับบัญชากำนันกล่าวอ้างกับผมว่า
กำนันก็โดนว่าเขาไม่ใช่คำว่าโดนว่าด้วยเขาใช้คำว่าโดนด่า
ถ้าเรื่องนี้ไม่ได้ข้อยุติ อีกสามวันผมจะไปที่จวน
ไปที่ผู้ว่าถ้าผู้ว่าบอกไม่มีข้อสรุปเดี๋ยวผมไปที่รัฐมนตรีมหาดไทย
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมไปที่สภาผมจะเอาเรื่องนี้ให้มันรู้ว่าชาวบ้าน
คือถึงขั้นลุกขึ้นยืนเพราะว่ากำลังจะบอกผมสมมุติสมมุติ
แต่ว่าในอำเภอไม่ฟังไม่ฟังเรื่องสมมุติของทนาย
คือจะยกตัวอย่างอะไรอย่างนี้แต่นายอำเภออาจจะยังเข้าใจ
คลาดเคลื่อนไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้ไงเลยมีอารมณ์นิดหน่อย
คือเหมือนกับว่าทนายภัยศาลกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน
มันไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อีกเยอะแยะหลายคนที่โดนอย่างนี้ก็ได้อยากให้ตรวจสอบให้หน่อย
นั่นแหละเอ้าหมอปลาบอกว่าวันนี้สรุปก็คือ
ไม่มีใครให้คำตอบได้ถึงบทลงโทษนะคะแต่ก็ยืนยันว่าตั้งใจจะช่วยเหลือชาวบ้าน
ไม่ได้เข้าข้างใครแต่สุดท้ายคุยกับเจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่อง
เลยบอกเดี๋ยวขอติดตามต่อไปแล้วกัน ไม่ให้พูด ก็ไม่ค่อย
ฝากถึง นายอำเภอ อดีตนายอำเภอนะ ที่อยู่ที่ท่าวุ้งเนี่ย
เปลี่ยนถึงสองสามคนเลยเนี่ย คุณทำงาน กันอังยังไง
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปขอหลักฐาน คุณก็ไม่ให้ เอ๊ะ มันคืออะไร
หรืออาจจะเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ว่าผู้ใหญ่คนนี้ เป็นลูกน้อง
นักการเมืองสสกับสจ แต่ถ้าข้าราชการรับใช้พวกนี้อยู่

สมัครเป็นเลขาสสกับสจแทนนะจ๊ะเพราะ ผมเสียดายภาษีผมครับ
อันนี้ความคิดเห็นหมอปลานะหมอปลาก็ไม่ได้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านไง
แต่ทีมข่าวเราไปคุยมาเราก็ต้องให้เขาชี้แจงด้วยถูกไหมคะ
เขาถูกกล่าวหาอยู่ฝ่ายเดียวนี่เออว่ายังไง
ผู้ใหญ่สุรีรัตน์นะคะเธอเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ค่ะเธอบอกว่า อะทีละประเด็นเลยนะคะ
คุณเก๋กับคุณพาเนี่ยเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจริงที่มาช่วยเธอหาเสียง
แต่พอได้รับตำแหน่งปุ๊บก็ไม่ฟังคำสั่งเธอเลยประชงประชุมอะไรก็ไม่เข้า
นั่นยังไม่พอจุดแตกหักมันอยู่ตรงนี้
คือนางสาวพาเนี่ยไปร้องกำนันที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลบบุรี ว่ากำนันเล่นการพนัน
แต่แล้วอยู่ยังไงไม่รู้ก็ไปเป็นพวกเดียวกันเฉยเลย
แล้วก็ไปปลุกระดมชาวบ้านไม่ให้จ่ายเงินกองทุนหมู่บ้านจนมันมีปัญหาขึ้นมา
เนี่ยคือจุดแตกหักกับคนพาไอ้ประเด็นหักเงินเนี่ย
บอกมันไม่ใช่การหักเงินค่าตำแหน่งอย่าเข้าใจผิด
สองคนนั้นยืมเงินเธอไปตั้งแต่ยังไม่ได้รับตำแหน่ง
นี่ที่หักมายังไม่พอเลยนะยังค้างอยู่อีกเกือบสามหมื่นด้วยนะ
ส่วนที่บอกว่าไปล่ารายชื่อชาวบ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายชื่อ ฉันก็ไม่ได้ล่านะ
อีกฝั่งเป็นคนรวบรวมมาให้ คือเอาจริงๆจะพูดอะไรพูดมาเถอะไม่กังวล
ประโยคนี้มาอีกแล้วพี่อุ๋ยความจริงก็คือความจริง

มีแค่ส่วนตัวเขากับเราเท่านั้นปัญหาหมู่บ้านไม่มี

ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาก็พยายามจะสร้างเรื่องทำให้เป็นเรื่องราวโจมตีเรา
เราคิดเห็นยังไงบ้างเราจะอยู่นิ่งหรือว่า
ก็ ก็ อโหสิกรรมให้นะ แต่ถ้ามันมีบทเรียนอะไรที่ต้องสั่งสอนก็จะสั่งสอน
แต่อโหสิกรรมให้ไม่อยากเจอเขาอีก

นี่ยกหนี้ให้หลายคนแล้วหลายแสนด้วย

แต่อย่ามายุ่งมาวุ่นวายกับเราเลย

บอกไม่อยากเจอแต่ก็อยู่พื้นที่เดียวกันไม่ใช่เหรอ

แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมีคดีความเกิดขึ้น

ที่ว่าไปเอาบัตรประชาชนชาวบ้าน

เขาก็เลยขอไปทวงถามที่สพท่าวุ้งหน่อย

ถึงไหนแล้วปรากฏผู้กำกับบอกว่า

ในอำเภอท่าวุ้งเลยแต่ตรวจสอบให้แล้วนะ

ซึ่งเอกสารบางอย่างต้องขอจากที่ว่าการ
อำเภอท่าวุ้งอืมที่ผ่านมาก็เห็นว่ามีการ

เอกสารมันเลยมาไม่ถึงสักทีอะล่า
ช้าตลอดเลยแต่ผู้กำกับบอกว่า

นายอำเภอก็เพิ่งย้ายมา เดี๋ยวจะขอเอกสารไปที่ทางอำเภอ

ผมก็เพิ่งย้ายมา เพิ่งย้ายมาเหมือนกันนะคะ
ก็รอหมอปลากับทนายภัยศาลต่อกันแล้วกันนะฮะ